คุณผู้ชมคะไปดูกันต่อค่ะกับคลิปเหตุการณ์
เมื่อสักครู่นี้เอาให้ดูกันท้ายเบรก
กรณีที่มีผู้ชายคนนึงปรีเข้าไปตบหน้าผู้หญิง
เหตุเกิดที่โรงแรมผู้หญิงเขาทำงานอยู่ที่โรงแรมค่ะ
เรื่องนี้มีที่มาที่ไปเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนเลยนะคะ
ดูหน่อยฮะนี่ผู้ชายสวมหมวกนี้เบอร์ห้าสิบสาม

หลังจากนั้นตบจนหน้าหันเลยอะ
นี่แล้วคือ ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยงงนะ อะไรฮะ ครับ

แต่พอเหลียวกลับมาเห็นผู้หญิงชุดเสื้อสีดำคนนี้

หรือพูดอะไรไม่ถูกใจไม่ถูกคอกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิคือเธอเนี่ยหน้าบวมนะปากแตกนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้เราก็อยากรู้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าช่วยกันแชร์หน่อย

ผู้ชายคนนี้ลวนลามผู้หญิง

แจ้งความแล้วแต่ยังไม่คืบหน้า
พอเห็นโพสต์แบบนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไม่รอช้าค่ะคุณผู้ชม
ติดต่อไปยังคนที่โพสต์คลิปเลย
ซึ่งก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นที่โรงแรมที่ตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะ
แล้วคนที่โพสต์คลิปเนี่ยเป็นน้องสาวแท้ของผู้เสียหาย
หลังจากนั้นค่ะทีมข่าวก็พูดคุยกัน
ปรากฏว่าผู้เสียหายคือนางสิริรัตน์จันพลโท
ก็ทราบว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะ
ผู้ชายเสื้อเบอร์ ห้าสิบสาม เนี่ยชื่อว่านายเจนณรงค์เพ็งสกุลหรือว่านายเจน
รู้จักกันกับนางสิริรัตน์ผู้เสียหายในฐานะเพื่อนร่วมงาน

รู้จักค่ะแต่ไม่ได้สนิทกันนะ
รู้จักกันได้สักประมาณ สองสาม อาทิตย์
คือฝ่ายชายชอบเข้ามาใกล้
แล้วก็มีการมาจับหน้าอกมีการมาจับก้นของฝ่ายหญิงด้วยนะ

ผู้ชายคนนี้เขาก็ยังไปลวนลามพนักงานผู้หญิงคนอื่นในโรงแรมด้วย
ทีนี้ค่ะเรื่องมันก็ไปถึงหัวหน้างาน
ทางหัวหน้าก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้ในเจนพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ก็เลยให้นายเจนออกจากงาน
แล้ววันที่เกิดเหตุคือสิ้นเดือนที่แล้ว สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
เจนเขาก็มารับเงินค่าจ้างที่โรงแรม
ทีนี้มาสวนกับหญิงสาวผู้เสียหาย
แล้วก็ใช้มือจับหน้าอกแล้วก็จับก้นไปรอบนึงนะ

เลยทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเหมือนกับเดินมาแล้วก็แบบต่อว่านายเจนอะ
หลังจากนั้นผู้เสียหายก็เดินมามาเล่าให้กับเพื่อนร่วมงานฟัง
มาอยู่ตรงบริเวณใกล้เคาน์เตอร์แบบนี้
หลังจากนั้นแหละนายเจนก็กลับมาแล้วก็ก่อเหตุคือตบหน้า
ตอนนี้ผู้เสียหายแจ้งความไว้ที่สพฉลองภูเก็ตแล้วนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ตำรวจเรียกให้หญิงสาวผู้เสียหาย

แล้วตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะติดตามตัวนายเจนเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ก็ผิดทั้งเรื่องของจับหน้าอกจับก้น
แล้วก็ยังมีเรื่องของการทำร้ายร่างกายอีกด้วยนะคะ